บอกว่ารถของเธอเนี่ยมันจอดอยู่เต็นท์มือสองแต่ทำไมเธอได้ใบสั่ง
ลพบุรีว่าเธอขับรถเร็วเธอบอกว่าโอ๊ยลพบุรีเนี่ยไปโอ้โหชีวิตเนี้ยไปไม่กี่ครั้งเองอะ จอดอยู่เต็นท์ไม่ได้ไปไหนเนี่ยนะคะ แล้วตอนนี้รถก็จอดอยู่เต็นท์อะ
พันธุ์ตำรวจโทคมสรรพิมพันธ์ชัยบูรณ์สารวัตรสอบสวนสภเมืองเชียงใหม่
ได้รับแจ้งจากนางสาวพิชยธิดาปันทวันเป็นชาวจังหวัดลำปางนะ
บอกว่าก่อนหน้านี้มีใบสั่งจากศูนย์ควบคุมการจราจรตำรวจภูทรลบบุรี
บอกว่ารถกระบะของตัวเองขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนด
เหตุการณ์นี้ระบุสถานที่เรียบร้อยนะคะ
บอกว่าอยู่ที่ถนนท้องที่ตำบลทะเลชุบศรในจังหวัดลบบุรีค่ะ
แต่ข้อเท็จจริงเธอบอกแบบนี้บอกว่ารถคันนี้
เจ้าของเขาไม่ได้ใช้งานแล้วเพราะเอาไปจอดรอขายที่เต็นต์มือสอง
แถวโรงพยาบาลเทพปัญญาอำเภอเมืองเชียงใหม่
ซึ่งเจ้าของเต็นต์พอไปถามเจ้าของเต็นต์เจ้าของเต็นต์ก็ยืนยันว่า
รถคันนี้มันจอดอยู่นี้อยู่คันนี้
คันนี้มันจอดอยู่ตรงนี้นะพี่ไม่มีใครเอารถไปใช้เลย
เจ้าหน้าที่ก็เลยไปตรวจสอบใบสั่งที่เอามาแจ้งความเนี่ยนะคะ
ส่งมาที่บ้านของผู้เสียหายพบว่ารถกระบะที่จับภาพได้
มันเป็นรถกระบะรุ่นเดียวกันเลยสีเดียวกันเลย
ที่พบกันในพบในพื้นที่เชียงใหม่และพื้นที่ลบบุรีเนี่ยนะคะ
แต่คันที่มันอยู่ในใบสั่งดูเหมือนมันโหลดเตี้ยกว่าหน่อยนะ
ก็เลยเชื่อว่ารถคันนี้น่าจะถูกสวมทะเบียนไป
คนที่ไปแจ้งความบอกว่าคือไปเสียค่าปรับ
และมีความผิดกฎหมายเรื่องแค่นี้ขับรถผิดกฎหมาย
ไม่กลัวหรอกกลัวว่าถ้าเอาไปก่อเหตุที่
มันผิดกฎหมายมากกว่านี้เดี๋ยวเธอจะเสียหาย
เธอก็เลยไปแจ้งความไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ส่วนรถคันดังกล่าวที่พบในกล้องวงจรปิด
ตำรวจบอกว่าจะต้องตรวจสอบกันต่อไปว่า
ใครเอาไปทำผิดกฎหมายอย่างแรกก็คือการสวมทะเบียน
เพื่อติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ